ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ต้องบอกโชคร้ายสุดเลยคุณนัทพงศ์คุณผู้ชมค่ะ
อายุสิบเก้าปีเดินอยู่ริมถนนปรากฏว่าเสียหลักอะค่ะ
แล้วก็ลื่นลื่นล้มไปชนต่อหม้อเสาไฟฟ้าข้างทาง
หม้อที่กำลังสร้างอยู่มันมีเหล็ก
เหล็กโผล่ขึ้นมานึกออกใช่ไหมที่เขาหล่อขึ้นมาเนี่ย
เป็นเหล็กโผล่ขึ้นมาปรากฏว่าแขนไปเสียบกับเหล็ก
โอ้โหช่วยกันทุกวิถีทางเลยค่ะ

สุดท้ายต้องใช้ยาชาฉีดเข้าไป
ให้ชา แล้วดึงออกมาค่ะ อืม ผ่านเลยอยู่ผ่านเลยบออยู่ผ่านเลย ทิปเล็กกัน ปูนนะจ้าไปข้าวตัวปูนนะ มันเอาไม่ออกนะ
นี่แหละค่ะคือแขนขวาของเขาเนี่ย
มันโดนเหล็กเสียบแล้วเหล็กอันนี้มันก็อยู่กับต่อหม้อคุณนัทพงศ์
เพราะฉะนั้นขยับไม่ได้
จะพาไปรักษาด้วยการตัดเสามันก็ไม่ได้
มันหล่ออยู่ที่พื้น
เนี่ยค่ะแล้วแดดตอนกลางวันเราก็นึกภาพออก

เอายาดงยาดมอะไรมาระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังทำงาน
ตอนแรกก็ใช้วิธีเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมานะ
จะตัดเหล็กเพื่อที่จะให้แขนมันหลุดออกจากต่อหม้อ
แล้วจะได้ขึ้นรถไปโรงพยาบาลได้
แต่ทำไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าเหล็กมันเสียบเข้าไปลึกมาก
ตัดเหล็กไม่ได้กลัวว่าเดี๋ยวตัดเหล็กกลายเป็นว่า
คนเจ็บจะเจ็บเพิ่มมันเสียบไปลึก
สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลปากพนัง
ต้องใช้วิธีอย่างนี้ค่ะฉีดยาชาเข้าไปที่แขนขวา

ฉีดเข้าไปแล้วให้ยามันชาให้มันออกฤทธิ์

ดึงแขนของนายชัชพงศ์ออกมาอย่างปลอดภัย
นำส่งโรงพยาบาลสำเร็จค่ะ
คุณชัชพงศ์ขุนนรงค์นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วขอให้ปลอดภัยค่ะ
โอ้โหแต่เห็นอย่างนี้แล้วต่อหม้อที่มีเหล็กแหลมแบบนี้เนี่ย
เป็นอันตรายได้มากจริงๆนะคะแล้วอยู่ริมถนนแบบนี้ก็เกิดอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ล้มลงไปแล้วก็โดนเสียบไปที่ร่างแล้วค่ะ